ว่าข่าวนี้ไม่มีตัวเลขมาฝากสิคุณผู้ชมแต่ว่ามีความสวยความน่ารักของคู่แม่ลูกมาฝาก
เจอกันอีกทีสวยสะพรั่งมาเลยนะคะสำหรับคุณแม่ลูกสองพี่ชมพู่ก่อนบ่ายคุณผู้ชมสวยจริง
ควงลูกชายมาออกงานด้วยน้องทาราวัยสามขวบจ้าคุณผู้ชมดูนะ
น้องทาราเองก็หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกันใส่เสื้อเชิดผูกทักซิโดโอ้อย่างโก้เลยพ่อคุณ
แต่ด้วยความเป็นเด็กอะเนาะโอ้โหทาราก็วิ่งวุ่นเลยค่ะ
วิ่งสนพาคุณแม่ชมพู่เวียนหัวอยู่เล็กเหมือนกัน
แม่ชมพู่ก่อนบ่ายเมาลูกชายให้บันเทิงไทยรัฐของเราฟังนะว่า
ทาราเนี่ยนะมีแววเป็นศิลปินตั้งแต่เด็ก
ไม่แน่นะเดี๋ยวพี่แจ๊กกะรีนอาจจะต้องไปสัมภาษณ์เขานะ
เพราะว่าชอบร้องเพลงมากไงคุณ
อนาคตเนี่ยถ้าลูกจะเข้าวงการบันเทิง
แม่ชมพู่ก็ไม่ติดจ้ะ
ส่วนแพลนที่จะมีทายาทคนที่สามตอนนี้นั้น
แม่ชมพู่บอกว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะ
เพราะนอกจากสามีเขาอยากจะได้ลูกสาว

หมอดูเนี่ยเขายังทักว่าถ้ามีลูกอีกสักคน
แล้วจะรวยคุณผู้ชมค่ะ

แล้วน้องทาราเขาร้องเพลงเพราะจริงหรือไม่

อะไรไม่เข้าตา

วัสดีค่ะ โอ ยสวัสดี้ครับสิลูก

ตรี มาเพราะร้องเพลงตรงคีย์

น่าเชื่อว่าเป็นคุณแม่ลูกสองนะคุณผู้ชมนะ
อะรอดูเบบีคนที่สามแล้วกันว่าจะได้ลูกสาวสมใจไหม
แล้วจะรวยอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
ว่าแล้วน้องทาราก็เสียงดีลีลาเด็ดอยู่นะ
ไม่อายแจ๊กกะลีนเลยนะ

นะคะเดี๋ยวรอดูกันละปะละกันเดี๋ยวอาจจะมีอัลบั้มต่อไปก็ได้ ค่ะ